เป็นศึกระหว่างคนดูแลหอพักกับคนที่เช่าหอ

ปรากฏว่าพอจะเข้าไปเข้าไปเตือนนะ
บอกเบาหน่อยโอ้โหโดนมีดไดย่าคุณผู้ชมฟันเข้าไปฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าคืนที่ผ่านมานี่เอง
หอพักนี้ไม่มีชื่อนะคุณผู้ชมเลขที่หกหนึ่งหนึ่งครับ
นี่ฮะตัวคนเจ็บที่เป็นเจ้าของหอเนี่ยนอนอยู่แบบนี้
แล้วคนก่อเหตุไม่ได้อยู่ไกลอยู่ข้างเนี่ย
คนเจ็บชื่อนัทวันอายุสามสิบแปดปีครับ
เธอโดนฟันด้วยมีดไดย่าเข้าแขนหนึ่งแผลแล้วก็หัวด้วย
ไหลเลือดไหลท่วมตัวเลย เสื้อผ้าตามเนื้อตามตัวเนี่ยมีแต่คราบเลือด
คนก่อเหตุคือปิยพรครับ ปิยพร
อาวุธที่ปิยพรใช้ก่อเหตุก็วางอยู่ใกล้ๆกำแพงห้องเช่าครับตำรวจก็เลย
เก็บไว้เป็นหลักฐานที่ที่เราวงไว้ให้ดู
ระหว่างที่กู้ภัยปฐมพยาบาลคุณนัทวัน
คนดูแลหอพักนะนักข่าวก็เลยถามหน่อย

คุณนัทธวัลเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ปียพรมานั่งดื่มเหล้าอยู่ในหอตั้งแต่ช่วงเย็น

ส่งเสียงดังไม่รู้ทะเลาะกับใคร
เธอเนี่ยฐานะคนดูแลห้องเช่า
ก็เข้าไปตักเตือนครับพาแฟนไปด้วยนะ
แต่ทางฝั่งของคนก่อเหตุก็คือปิยพร
ไม่ฟังเลยแล้วก็ด่าสวนกลับมาด้วย
แฟนของเธอไม่พอใจก็เลยมีเรื่องกัน
เธอกลัวว่ามันจะบานปลายครับเข้าไปห้ามไว้ก่อนแยกแยกแยก
กลายเป็นว่าทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอีก

อาศัยจังหวะที่ตัวเธอยืนหันหลังนะ
ปียพรไปหยิบมีดไดย่ามาฟันฉับเข้าที่แขน
แล้วก็ฟันฉับเข้าที่หัวด้วย
จากนั้นชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็กรูกันเข้ามา
ช่วยกันจับตัวปิยพรคนก่อเหตุไว้ครับ
แล้วก็รุมตื้อไปเลย จนปิยพรหนีไปไหนไม่ได้ครับ
ส่วนปียพรคนก่อเหตุครับเราก็ต้องฟังเขาบ้าง
เขาอ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะมีเรื่องกับคนเจ็บ
ก็คือนัทวันกับสามีนัทวันมาหลายครั้งแล้ว
เขาเนี่ยตัดสินใจจะย้ายออกไปอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะ

ก็กลับมาอยู่ห้องเช่าที่นี่แหละไม่ได้ย้ายไปไหน
ผมเมาดื่มเหล้าไปเยอะก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจก็เลยหามคนก่อเหตุขึ้นรถกระบะ
แต่ตอนหามเนี่ยทุลักทุเลหน่อยคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ครับแต่ว่าคุณนัทวันนี้เจ็บหนักเลยฮะ
นี่ฮะตอนพาคนก่อเหตุขึ้นรถไป